ต้องบอกว่าโอ๊ยเป็นปีทองของค่ายนี้จริง

เพราะว่าผลิดอกออกผลนักร้องใหม่ออกมาแล้วคุณค่ะ

คนนี้ดูสิว่าแซ่บเผ็ดพริกยกสวนเท่าน้องลำไยหรือเปล่า

ตนาอ่องลอง อยากได้อายเด้อยากได้เป็นคู่ครองหรือว่าอายเล่นของของของของน้องมักอายหลายเด้ โอ้ย สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐ
วันนี้อยู่กับแก้มใสไหทองคำนะคะ
นักร้องน้องใหม่จากค่ายไหทองคำเรคคอร์ดค่ะ
อะวันนี้แฟนๆ มีคำถามอะไรจะถามแก้มใสนะคะ
ถามมาได้เลยค่ะ แก้มใสจะตอบทุกคำถามเลย
อะการันตีด้วยชุดขนาดนี้นะคะ

เคยเป็นนักร้องแบบรับจ้างตามทีมงานทั่วไป

อาจารย์ประจักษ์ก็เห็นว่าเรามีแววนิด

ก็รู้จักจากน้องลำไยค่ะก็
เขาก็มีชื่อเสียงแล้วนะตอนนั้น
เราก็เลยเราก็อยากมีชื่อเสียงเหมือนกัน
แล้วก็ลองเข้ามาดูอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่ได้จะคิดจะเกาะกระแสอะไรเลยค่ะ
คือก็เราเชื่อใจอาจารย์ประจักรชัย
เราก็เลยเข้ามาใน
แนวเพลงหรือการสไตล์การแต่งกาย

เพราะว่าของหนูมันก็จะเป็น
แบบว่าหมอลำอีสาน
เพลงสงสัยอ้ายเล่นของค่ะ
เป็นเพลงที่แต่งโดยอาจารย์ไพวันพันแสนล้าน
แล้วก็เรียบเรียงโดยอาจารย์สวัสดิ์สารคามค่ะ

เลยค่ะ เนื้อหาของเพลงพูดถึงอะไรยังไง?
เกี่ยวกับว่าคือน้องชอบพี่เขา

ทำไมเราชอบเขาขนาดนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ

น้องแก้มใสหายทองคำก็ไม่ธรรมดานะ
นะเป็นเบอร์รองของลำไยเลยนะจ๊ะ
ใช่แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่น้องแก้มใสเขาบอกว่า
ตั้งใจเลยว่าจะเดินรอยตามนักร้องรุ่นพี่

ใช่ค่ะโดยเธอตั้งใจจะทำงานเก็บเงินเพื่อดูแลครอบครัว
เพราะว่าที่ผ่านมาเธอบอกว่าเธอเคยเห็นคุณพ่อคุณแม่เหนื่อยยากมามากแล้ว

เวลาไปงานนะคะ ใครที่คอยอดหลับอดนอนกับเราอะไรอย่างเงี้ย
คือเราอยากเป็นคนหาเงินให้แล้วก็เลี้ยงดูพ่อกับแม่

เพราะว่าตั้งแต่เด็กเขาก็ทำงานหนักมาก

สงสัยอ้ายเล่นของนะคะ ของแก้มใสไหทองคำเองนะคะ

ต้อง แจนนิดนึง เทนนอคือมักอายเทนนอว่าเรื่องความ
หล่อก็คือจังบ่เท่าใดใจเต้นตุบตับหัวใจกระสับกระส่าย สง

โอ้โหแซ่บไหมคุณ
พริกขี้หนูมาทั้งสวนเทใส่หน้าเราเลยทีเดียว

ใช่แล้วก็ชื่อเหมาะกับน้องมากแก้มใส

รักยิ้มน่ารักมากเลยนะก็ฝากด้วยละกันนะ
น้องแก้มใสหายทองคำนะอย่างที่น้องบอกไปว่า

เพราะว่าแบบเออแนวเพลงหรือว่าการแต่งตัว
มันก็ไม่ได้เหมือนคนละแบบกันนะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน
ก็คือการตามรอยความกระตันยูกระตะเวที
ต่อบุพการีนั่นแหละนะคะถือว่าเป็นความคิดที่ดีนะ
คนที่แบบกระตันยูยังไงก็เจริญรุ่งเรือง

ถูกต้องแล้วค่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้องเห็นไหม
พอลำไยปูทางไว้ดีน้องก็เดินตามได้สวยงามกันเลยทีเดียวนะคะ